รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงความเชื่อกับรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่ารบหลู่

แขกรับเชิญเป็นเด็กน้อยยี่สิบ
สาวสวยเป็นนักร้องลูกทุ่งที่แบบคนนี้เขาจิ้นกันมาก
แต่เท่าที่อ่านจากข้อมูลเขาบอกว่านางร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดชักดิ้นชักงอ
มือเกร็งตาเหลือกปากเบี้ยว
และก็เรื่องทั้งหมดเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่เดือนคือปลายปีที่แล้ว
เรื่องทั้งหมดบางทีไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร
ถูกต้องนะครับแต่ที่แน่เธอบอกว่า
เธอยืนยันนะครับว่าครั้งหนึ่งเธอไม่เคยเชื่อเรื่องราวของของเนี่ยมีจริง
ไม่
น้องของแม่ แม่

ขอต้อนรับสู่มูไนท์อย่างเป็นทางการ

ถูกต้องนะครับก่อนจะไปคุยเรื่องราวของ

ต้องบอกก่อนถ้าสองท่านนี้

สร้างองค์พระพุทธรูปแล้วก็

คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าบางทีเขาบอกว่าเอ้ย
ถ้าสมมุติเราเข้าวัดไปอาบน้ำมนต์เข้าวัดไปเจอพระประธานเข้าวัดไปถวายสังฆทาน
ของมันอาจจะหมดก็ได้แ ต่ทำไมน้องถึงโดนของอะไรยังมัน มัน
คือแบบว่าคือของพวกนี้แบบมันจะมา
บางทีมันจะมาแบบกับเกี่ยวกับเรากินอาหารหรือว่ากินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีแค่จับมือหน้าเวทีอย่างนี้ก็สามารถ ใส่กันได้แล้ว

คือของแบบนี้คือแม่แม่จะศึกษาแม่จะรู้มาตั้งแต่สมัยแม่เป็นหมอลำซิ่ง

แต่ว่าแม่ไม่เคยโดนเพราะว่าแม่จะเป็นคนเชื่อเรื่องนี้
แล้วแม่ก็จะระวังแต่ธัญญาคือเตือนแล้วไม่ไม่เคยระวัง

แบบบางทีมันรู้สึกว่าไปเจอคนอื่นเขาโดนมาแล้ว
แล้วเขามีการที่แบบแก้ของกันไปเห็นตามวัดอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้เหรอเรื่องพวกนี้อะไรอย่างนี้
แม่ศึก แม่ศึกษามาว่ายังไง ไม่เชื่อ
คือพ่อจะเตือนตลอดว่าเวลาขึ้น เวทีอะ คุณ ตา
พ่อจะมีคาถาให้คาถาหนึ่งเป็นคาถาปราบมาร

คือท่องนโมสามจบแล้วก็จาบหาสุวิหาโลจาบผี
สามรอบแล้วก็กระทืบเท้าสามสามครั้งแล้วก็ขึ้นเวที

ถ้าเขาจะใส่ของเราก็คือไม่ได้

แล้วก็หมอลำฝ่ายชายอย่างนี้
ถ้าเกิดเขาจะมีของแบบมาใส่เราอย่างเงี้ย

เขาอาจจะอิจฉาหรือว่าอาจจะแบบกลัวเราเก่งกว่าเขามี

คือต้องมีคาถาป้องกันตัวแต่ว่าธัญญาไม่เคยเชื่อ
โอเคงั้นขออนุญาตถามอย่างนี้เรื่องราวของน้องธัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่

เรื่องมันเป็นมาช่วงต้นเดือนสิงหา
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไร

บางทีน้อยใจถึงกับนอนร้องไห้
แต่เราที่เรานอนร้องไห้คือแบบ
อยู่ก็แบบนึกอยากจะเหวี่ยงเราก็เหวี่ยงอย่างนี้ค่ะ
คือบางทีคุยกันดีอย่างนี้
เหวี่ยงเราอย่างนี้แบบเสียงแข็ง

แล้วเราก็เลยคิดว่าทำไมลูกเราเปลี่ยนไปจังเลย

แปลงสีฟันตัวเองยังจำไม่ได้เลยว่าแปลงตัวเองอันไหน
คือเขาจะแบบบ่นปวดปวดหลังปวดหลังปวดขา

จะปวดฝั่งเดียวฝั่งขวา
แล้วก็บ่าไหล่ก็จะปวดปวดมาก

แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรเรา
คือแม่ก็คิดว่าเขาใส่ส้นสูงมานาน
ก็เลยทำให้ค่ะแล้วก็เต้นอย่างนี้ทำให้ปวดขา
ช่วงช่วงก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คือแฟนคลับอย่างเงี้ยก็จะฝัน
ฝันถึงถึงน้องเกี่ยวกับเรื่องแบบฝันว่าน้องโดนรถชนฝันว่าน้องตาย
แล้วก็น้องก็จะฝันว่า มีคนเอาเข็มมาจิ้มจิ้มหน้า
แล้วตื่นเช้ามาน้องก็แม่ทำไมหนูฝันน่ากลัวจังเลย
เหมือนแบบเราไปหาหมอค่ะแล้วแล้วมีแบบเหมือนกับไม่ใช่หมออะ
แต่เอาเข็มแต่เป็นเข็มยาวมากเป็นเข็มเส้นเล็กยาว
แล้วก็แบบเหมือนมาแบบจิ้มอย่างนี้ไปเรื่อยอะ
แล้วฝันอย่างนั้นติดต่อกันกี่วันลูก
ฝันวันเดียวค่ะแล้วก็พอมีวันต่อมาก็มีแบบมีเป็นแฟนคลับค่ะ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
เนี่ยโดนน้ำมันแล้วโดนเขาทำของใส่อย่างเงี้ยค่ะ

พอได้ยินอย่างนั้นโทรไปบอกน้องบอกแม่ไหม

ใช่มาเล่นด้วยกันก็มาเล่าให้กันฟัง

ไม่ได้สนใจอะไรก็เฉยอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งเราไปมั่นใจได้ไงว่าลูกเราเนี่ยไปโดนของเขาจริงๆ
ก็คือต้นเดือนกันยา วันที่สามวันนั้นอะ
ก็คือเรากลับบ้านกัน

ก็เลยเออชวนกันไป
แล้วทีนี้ก็ไปช่วงบ่าย

ไปถึงนางก็แบบ
เป็นเหนื่อยเป็นเพียเป็นง่วงแบบ
แม่หนูง่วงนอน เอาก็
แต่เราอะไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าลูกอะ
ก็แม่หนูนอนนะ นอนที่ศาลาเล็กๆอะค่ะ นอนนอนที่วัดศาลาเล็กๆอะไรก็นอนแม่ก็ให้นอน แบบหน้าแบบ หน้าซีดหน้าแบบ อืม หน้าซีด

อาจารย์บอกว่าให้ไปขัดเพื่อเป็นสิริมงคล

ทีนี้ขัดแล้วก็เลยเราก็เลยนึกอยากจะให้ลูกขัด
ก็เลยมามาเรียก มาเรียกค่ะ มาปลุกมาเรียกไปขัดไหม
แม่หนูไม่ไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ ใช่
ก็เราก็มานั่งเสวนากับพระอาจารย์
อาจารย์ก็ดูดวงดูอะไรให้
พระอาจารย์ก็จะเตือนว่าแบบ อย่าไว้ใจใคร
เท่านั้นหลังจากนั้นคุณย้ายไปอีกวัดหนึ่งในวันเดียวกันเลยนี้

ก็คือวันนั้นคืออยู่อยู่วัดนี้นานมากจน หกโมงเย็นอืม

นัดพระอาจารย์อีกวัดหนึ่งไว้วัดป่าเหมือนกัน
ก็เลยยังไงเราต้องไปค่ำแล้วเราก็ต้องไป
พอไปถึงพระอาจารย์นั่งอยู่สามสี่องค์
พระอาจารย์ก็อีกองค์หนึ่งอะบอกว่า เห็นเหมือน

สิ่งที่พระเขาเห็น เขาเห็นอะไรหนู ใช่

แต่ว่าพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บตอนจะกลับ
ท่านก็เลยเดินไปเอาขวดน้ำมัน
เป็นน้ำมันว่านร้อยแปดที่เป็นเป็นปู่ฤษี

ตอนที่จะกลับกันอะ
พระอาจารย์องค์ที่ถามว่าเห็นเหมือนท่านไหมอะ

คือเหมือนท่านลังเลใจเหมือนท่านแบบว่า
กังวลใจแบบอยากช่วยอะ
อยากช่วยอะยังไงต้องให้น้องกินว่านให้ได้ประมาณนี้ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าท่านมีว่าน

คือใครที่โดนคุณสัยผีเข้า
โดนของอะไรต่างก็ตาม
คือกินแล้วภายในสามสิบนาทีอะ

จะมีอาการอ้วกท่านบอกว่าจะมีอาการอ้วกออกมาภายในสามสิบนาที

ทีนี้แม่ก็เลยแบบ

เอามา ก็คือไม่คิดว่าท่านอะจะเอาให้น้องกินในตอนนั้น
ตอนแรกท่านทาก่อนดิ ทาหัวแล้วก็ ท่านเอาให้ทา ทาแล้วเหมือนกับว่ามันเหมือนกับแบบคือมันมันมันยังไม่อันนั้นอะ ใช่ ยังไม่สุด ท่านให้หนู ทายังไง
เทใส่มือให้หนูทาเอง ให้หนูทาใส่หัวแล้วก็ทาใส่หน้าอกแล้วท่านก็เลยแบบ เหมือนเหมือนกับว่ามันมันน่าจะยังไม่ไม่ออกฤทธิ์พออะไรอย่างเงี้ย

น้องจะกินอะไรยากมากแต่ทำไม

ใช่ค่ะเหมือนกับว่าท่านบอกจะเป็นคนเชื่อพระอยู่แล้ว

พอกินเสร็จปุ๊บเป็นยังไงสามสิบนาที
กั้นใจกินเสร็จปุ๊บก็ยังยังไม่ได้เกิดอะไร
ก็นั่ง นั่งต่อสักพักหนึ่งกับพระอาจารย์แล้วก็ถ่ายรูปกับพระ อาจารย์ เฉยๆเนาะถ่ายรูป
แต่ว่ารูปนั้นออกมาจะเป็นแบบ
เป็นตาบวมตาบวม
ตาบวมข้างหนึ่งค่ะแล้วก็ตาดำเหมือนแบบ
คือไม่ใช่ตาหนูหนูดูรูปมากลับมา ดูรูปยังตกใจเลยเนี่ยค่ะ

ตายทำไมหน้าหนูเปลี่ยนไปอย่างนั้นเลยอะ ก่อนที่จะ
สายตามันน่ากลัวค่ะ
ดูแล้วยัง กลัว ใช่ ดูแล้วไม่ใช่หน้าหนูเลยใช่ไหมเนี่ย
ช่วงประมาณสิบนาทีหลังจากที่กินว่าน
แม่กับน้องก็ขับรถออกมาจากวัด ครับ

ตอนนั้นหนูหนูง่วงนอน
หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูง่วงนอนมากแต่

หนูก็เลยคิดว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อน
พ่อไม่กล้าให้แม่ขับกลับคนเดียวอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่การง่วงนอนแล้วหลับในอย่างนี้นะคะ

แล้วหนูก็แบบสะเดิดขึ้นอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ เออ ใช่ ใช่แล้วแล้วแล้วก็หนูก็เลยสะบัดหัวก็เลยถามแม่ว่าแม่ใกล้ใกล้ถึงคือเลี้ยว เสดิร์ดเลย เออเหมือน กันเหมือนกัน เสดิร์ดเออแล้วไง สะดุ้งลูก
มาแล้ว หนูก็เลยแบบพออีกสักพักหนึ่งวืบไปอีกหนูก็แบบ มันเหมือนมีอะไรวิ่งผ่านทางนี้กับทางนี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ภาพตัดแล้วพอหลังจากนั้นมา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
จะอ้วกก็อ้วกเลยคือให้อ้วกอยู่กับแม่เนี่ยคืออ้วก

อาจารย์บอกโหแม่ เขาเล่นถึงขนาด ทำไม
ให้น้องถึงตายเลยนะ เล่นของผีตายโหงเลยนะ